คติความเชื่อที่ปรากฏในอาคารที่เป็นโบสถ์หรือวิหารอีกอย่างหนึ่งคือรูปฐานอาคารแบบโค้งท้องสำเภาซึ่งนิยมกันในปลายสมัยอยุธยาและสมัยต้นรัตนโกสินทร์
ซึ่งจากคติความเชื่อที่เกี่ยวเนื่องกับสถาปัตยกรรมนี้มีรายละเอียดเกี่ยวกับสัญลักษณ์ของพาหนะที่จะพาสัตว์โลกข้ามวัฏสงสารในอดีตนั้นก็คือสำเภา
ดังนั้นช่างไทยจึงได้นำโค้งของท้องสำเภามาทำเป็นสัญลักษณ์ของฐานอาคารของโบสถ์วิหารจนได้รับความนิยมขยายไปสู่ส่วนโค้งของหลังคาด้วย